จังหวัดชัยนาธคุณผู้ชมครับเดี๋ยวจะพาไปดูร้านอาหารร้านนี้
ที่ไม่ได้มีดีเฉพาะเรื่องของอาหาร
เพราะว่าร้านนี้เขาขายก๋วยเตี๋ยวแล้วก็อาหารตามสั่ง
แต่ว่าที่นอกเหนือจากนั้นคือบรรยากาศภายในร้านเนี่ย

เออยังมันรีบว้าวไปไหนเลยยังไม่ได้ดูภาพเลย

มากนะ คุณภาคด้วย
บัญชาเขาหน่อยเพราะว่าเป็นสิ่งที่หายาก เพราะว่า เป็นเรื่องเป็นเรื่องสุดท้ายของมิตรชัยบัญชาที่ตกเครื่องบินตาย ตกเครื่องบิน ตายไอ้หนูยังไม่เกิดหรอก แล้วก็เรื่องนี้ถือว่าเก่าที่สุดของในบ้าน เก่า ที่สุด อันนี้ อันนี้เรื่องสุดท้ายเลยไงครับเป็น เรื่องสุดท้ายของเขาอื ม ครับผม อืม ประมาณกี่ปีครับอันนี้

สองพันห้าร้อยสิบสาม ก็ประมาณสี่สิบ สี่สิบเจ็ด สี่สิบแปดปี
โอ้โหที่เห็นอยู่นี่คือโปสเตอร์หนังอะไรนะ
อินซีแดง อินซีแดงหรืออินซีทองนะคุณดิฉันก็จำ
ไม่ได้มีอินซีทองก็มีอินซีแดงก็มี
คือมีหลายเรื่องบอกเลยนะครับ
แล้วก็คุณกระหนกเปล่งศรีงาม

ภายในร้านก๋วยเตี๋ยวและอาหารตามสั่ง
ตั้งอยู่ตำบลโพงามอำเภอสังขบุรีจังหวัดชายนาฏครับ
ปัจจุบันนะครับเขาบอกว่ามีโปสเตอร์หนังไทยและหนังต่างประเทศ
นำเข้ามาฉายในประเทศไทยทั้งหมดกว่าหกร้อยเรื่อง

มีโปสเตอร์หนังมากกว่าหกร้อยเรื่อง

พื้นที่ไม่พอ ก็คิดดู แปะเอาไว้บนฝาบ้านเลยอะดูดิ ต้องขยายร้าน
คือเพดานก็มีค่ะคุณคือเงยหน้าไปก็เห็นทุกซอกทุกมุมเลย
นี่ ลูกคงลูกค้านี่เมื่อยคงเมื่อยคอเลยนะครับถ้าดูให้ครบทุกภาพ
เยอะจริงเยอะมากแล้วตอนนี้ข่าวดีเลยคือทางสมาคมส่งเสริมวัฒนธรรมเนี่ย
เตรียมที่จะผลักดันให้เป็นแหล่งเรียนรู้ใบปิดหนังเก่า
เพราะว่าที่นี่ถือว่าเป็นแหล่งสะสมโปสเตอร์หนังไทยมากที่สุด
แห่งหนึ่งของประเทศเลยนะอ่าเดี๋ยวไปติดตามกันครับ
ที่ไม่ใช่โปสเตอร์นะอย่างนี้ครูมีประมาณห้าหกร้อยเรื่อง
ตอนนี้มันไม่มีที่ติด แล้วตอนนี้ตอนนี้ครูก็ไปอยู่ในในสังกัดของ
สมาคมส่งเสริมวัฒนธรรมของนาวาโทสุชาติเพชรแท้
ท่านก็กำลังผลักดันอยู่ตอนนี้ว่าจะให้ที่นี่เป็นแหล่งเรียนรู้ใบปิดหนังเก่า
เป็นในเชิงประวัติศาสตร์ของจังหวัดชัยนาท แล้วก็ในจังหวัดชัยนาทนี่มีที่มีที่เดียวที่มีมาก
อย่างครูนอกนั้นก็มีอย่างละใบสองใบ แต่ก็แต่ก็การันตีเลยนะว่าที่นี่เป็นของแท้ทั้งหมด ครับ
ไม่ใช่ของก๊อฟ โอ้โหยืนยันนะเป็นของ แท้ ทั้งหมด แผ่น แท้ของแท้
แล้วนี่มีเครื่องฉายด้วยและอย่างที่ผมบอกไปเขาบอกว่ามีม้วนฟิล์มที่บรรจุอยู่ในกล่อง
ทำจากหนังแท้สภาพยังสมบูรณ์สามารถนำมาฉายใหม่ได้ด้วย
สามารถฉายได้อยู่ใช่ไหม คุณ เหรอ ยัง สมบูรณ์แบบอยู่นะครับเพราะว่าพี่แกเนี่ยดูแล
รักษาดีมากเลยนะคะโอ้โหอายุนี่เก่าแก่นะเก็บรักษาต่อไปเรื่อย
จะมีมูลค่าเพิ่มมากขึ้นเดี๋ยวนี้ก็หาดูได้ยากแล้วด้วย